ขับรถไปรับเพื่อนไปนั่งปรับทุกข์กันอยู่แถวริมบึงใจกลางเมือง
จู่มีต่างชาติขับรถหรูไปต่อท้ายแล้วก็พุ่งชนรถเธอ
แล้วก็ท้าให้แจ้งตำรวจเธอก็งงว่าเอาแล้วจะมาชนฉันทำไม

เธอน่าจะเริ่มดู ค่าเสียหายของเรา เดี๋ยวเวลาตำรวจมา มึงจะเห็น เวลาตำรวจมา

โอ้โหเนี่ย มือแต่ เหมือนจะเข้าไปทำร้ายด้วยนั่นน่ะ พูดไทยชัดมากเลยนะ

เรียกตำรวจมาก็ทำอะไรเขาไม่ได้เขาก็สุดท้ายก็มีการเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วย
ทีมข่าวก็ไปถามผู้หญิงผู้เสียหาย
คือนางสาวอลิสาเจ้าของรถแล้วก็เป็นผู้โพสต์คลิปก็บอกว่า
ตอนแรกทะเลาะกับแฟนก็เลยขับรถไปรับเพื่อน
แล้วก็ไปนั่งปลอบกันอยู่ที่ริมบึง
แล้วก็โทรเรียกเพื่อนให้มาอีกสองคนมานั่งปรับทุกข์กัน

อาการคล้ายคนเมาขับเฟอรารี่สีแดงไปจอดต่อท้าย
เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็พุ่งชนรถเธออย่างจัง
แต่แทนที่จะขอโทษหรือรับผิดชอบกลับลงมาด่า
ถ้อยคำหยาบคายโอ้อวดไม่มีใครทำอะไรได้
เป็นคนใหญ่คนโตนำซ้ำยังบอกให้คู่กรณีนั้น
ขออนุญาตนะอมนกเขาให้เขาด้วย
พร้อมกับทำร้ายร่างกายเพื่อนของเขาด้วย
ก่อนที่จะมีพนักงานร้านหมูกระทะมาห้าม
แล้วก็แจ้งตำรวจเข้าไประงับเหตุนะครับ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วชื่อว่านายเวสลี่สมิทอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็น

เป็นลูกครึ่งภูมิลำเนาอยู่ที่ขอนแก่น

หมายถึงว่าเขามีแบบแบ็คใหญ่อะไรอย่างนี้เหรอฮะ

แถวนี้เขาใหญ่สุดไงที่เขาพูดในคลิปอะ

แล้วถูกข้อหาเรื่องของขับรถโดยประมาท

ญาติของเวสลี่ยินดีชดใช้ให้

รวมทั้งทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญ

เขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะฮะ

ส่วนใหญ่คนที่ชอบมาพูดว่าแถวนี้เราใหญ่สุดเรา รู้ ไหมพ่อเป็นใครไม่ หรอก
มักจะไม่มีอะไรเลย เออ ค่ะ ไม่มีอะไรเลยก็ แค่เมาครับ